ทนไม่ไหวแล้วนะคะที่มหาสารคาม
ร้องเรียนทั้งฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ฝ่ายปกครอง

วัดนี้มีชาวบ้านมีวัยรุ่นมามั่วสุมยาเสพติดวัดนะ
และที่สำคัญพระสงฆ์เนี่ยแหละค่ะ

พอฝ่ายปกครองลงพื้นที่ไปเห็นคาตาเลยค่ะ
อยู่กันสามคนกับอีกหนึ่งรูป
ค้นตัวไปยาเพียบมีตั้งแต่ไอซ์มียาบ้า
ค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษ

ไปตรวจค้นไปถึงเนี่ยนะคะ

และพระสงฆ์มั่วสุมกันอยู่ทั้งหมด

เปิดเพลงเสียงดังลั่นกุฏิเลยค่ะ
พอเจ้าหน้าที่แสดงตัวขอตรวจค้น

บอกว่ามาทำอะไรอะนี่ถ้าค้นแล้วไม่เจอ

กล้าเนอะ เออเอาสิอะ

ที่มันน่าตกใจมันเจอในตัวพระสงฆ์เท่านั้นเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่นะคะเจอไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัม
ในกระเป๋าอังสะของพระสวัสดิ์โชธชุมวัยหกสิบสามปี

พอไปตรวจค้นในรถเก่งที่จอดอยู่ข้างกุฏิ
เจอยาบ้าอีกห้าสิบสองเมตรค่ะ
อยากฟ้องไหมล่ะอยากฟ้องไหมล่ะ
สุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐานพระสวัสดิ์ก็ต้องยอมรับค่ะว่า

ซื้อมาจากนายประกายสโคลัง
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนั่นแหละ
ซื้อมาครั้งละสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเมตร

ซื้อมาเจ็ดสิบห้าขายต่อเขาร้อยหนึ่ง

ตกลงเป็นพระสงฆ์หรือเป็นพ่อค้ายาคะ
เออแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ค้นตัวนายสายชน
ชาวบ้านที่มั่วสุมกันอยู่ก็เจอยาบ้าอีกสี่เม็ด
ตรวจฉี่ทั้งสามคนกับอีกหนึ่งรูปม่วงทั้งแก๊ง

พอตามไปค้นที่กุฏิพระสวัสดิ์มีเหล้าดองยาอีก

สวัสดิ์บอกว่าอัตมาฉันเหล้าดองยาเป็นประจำทุกวันในช่วงเย็น

หลังจากนั้นเห็นพระสวัสดิ์บอกซื้อมาจากนายประกาย
เขาก็ขยายผลจับกลุ่มไปบ้านนายประกายที่เป็นเอเย่น
ก็ไปเจอยาบ้าอีกสามถุงห้าร้อยเก้าสิบแปดเมตร
เจอกระสุนปืนสองนัดฝังอยู่ในดินหลังบ้าน
นายประกายนี่คือเป็นพ่อค้ายาบ้ารายสำคัญในพื้นที่
เคยจับเคยถูกจับมาหลายครั้งแล้วนะคะ
เข็ดก็ยังหวนกลับมาทำอาชีพนี้
สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลห้าคนนี้

แล้วก็นำไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
พร้อมกับชาวบ้านและวัยรุ่นอีกสี่คน